คุณผู้ชมคะมาติดตามข่าวแรกของเราในวันนี้
ต้องขอแสดงความยินดีกับนักแสดงสาวมากความสามารถ

เพิ่งจะเข้ารับพระราชทานปริญญบัติไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ท่ามกลางความยินดีของเพื่อนพ้องพี่น้องในวงการบันเทิง

แทนมหาบัณฑิตป้ายแดงคนล่าสุดของวงการบันเทิงไปอีกคนแล้วนะคะ
สำหรับนักแสดงสาวมากความสามารถกรีนอัศดาพร
เพิ่งจะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรคณะบริหารธุรกิจ
จากมหาวิทยาลัยพระจอมเก้าพระนครเหนือไปเมื่อช่วงเช้า
ที่ศูนย์นิทัศกาลและการประชุมใบเทคบางนา
โดยมีครอบครัวและกลุ่มเพื่อนสนิทมาแสดงความยินดีกันอย่างอบอุ่น
โดยนักแสดงสาวเผยว่ารู้สึกตื้นตันใจที่ได้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
และความสำเร็จครั้งนี้เจ้าตัวก็ขอมอบให้กับคุณแม่
ผู้ที่คอยเป็นแรงผลักดันทำให้เรียนจบตามที่หวังไว้
แม้จะต้องแบ่งเวลาทำงานไปด้วยก็ตามค่ะ ตื้นตันใจมากๆ แล้วก็ปลื้มใจค่ะ ปลื้มใจที่ที่เราได้ทำให้คุณแม่สมหวัง คนพิเศษก็คงจะเป็นคุณพ่อมั้งคะ หนุ่มคนพิเศษคนนี้ ก็โสดค่ะ โสดค่ะ ปริญญาเอกคงคงยังก่อนนะคะ ตอนตอนนี้ก็ยังมีแผนว่าอยากจะ คือเราเรียนติดต่อกันมา แปด ปี กิ้งก็อยากจะหยุดเรื่องการเรียนก่อน อยากจะมา งั้นเรียกได้ว่าตอนนี้ก็โสดสนิท

เพราะว่าเธอน้อมนำเอาคำสอนของในหลวงรัชกาลที่

แล้วนะคะแล้วเธอก็เรียนจบไวมากนะ
จะรับปริญญาตรีไปไม่นานมานี้นะคะ